เกิดเหตุการณ์พี่ชายกับน้องชายก็ตั้งวงกินเหล้ากันไป
พอเมาปุ๊บพูดจาไม่เข้าหูนะฮะ
ประกอบกับมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนพอเมาปุ๊บแหม่มันก็เลือดขึ้นหน้า
พี่ชายฟันน้องชายใต้คาวงเล่าเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชายภูมิติดตามจากรายงานครับ
เหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาภายในหมู่บ้านเมืองกลางหมู่หนึ่งตำบลโนนกอกอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ ร่างอันไร้วิญญาณของนายระเบียบนอกสระอายุ สี่สิบแปด ปี นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่บนพื้นข้างเปลที่ผูกไว้หน้าเพิงพักใต้กอไผ่สภาพศพมีบาดแผลฉกรรจ์ที่ลำคอ
ศีรษะถูกทุบเลือดอาบเต็มใบหน้า เจ้าหน้าที่สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายระเบียบผู้เสียชีวิต นั่งดื่มเหล้าอยู่กับนายสำราญนอกสระอายุ หกสิบสอง ปี
พี่ชายแท้ๆกับนายเจษฎากิ่งมะนาวอายุ สามสิบเจ็ด ปีเพื่อนบ้าน
ทำให้ทั้งคู่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยไปโดยปริยาย
ตำรวจสอบปากคำนายสำราญและนายเจษฎา

อ้างว่าไม่มีส่วนรู้เห็นในการตายของหนุ่มใหญ่
แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อเพราะทั้งคู่ให้การขัดแย้งกันเอง
การานเอามีดแทง เราเห็นไหม ครับ
ผมกันให้เป็นพยานจะได้ไม่เป็นความผิดครับ

จนยอมรับสารภาพว่าร่วมกันลงมือฆ่าหนุ่มใหญ่
โดยชนวนเหตุมาจากหนุ่มใหญ่มีปากเสียงกับพี่ชายจนถึงขั้นชกต่อยกัน
ก่อนที่ชาวบ้านที่ร่วมนั่งกินเหล้าจะนำด้ามเสียมตีไปที่คนตายจนล้มลงไปนอนที่พื้น
จากนั้นพี่ชายของคนตายก็หยิบมีดพาเข้าไปฟันที่ลำคอของผู้ตาย
จากนั้นนำมีดเอาไปไว้ที่บ้านของคนตายเพื่อไม่ให้เป็นที่ต้องสงสัย
สาเหตุที่ลงมือทำไปนั้นก็เพราะกฎแค้นที่คนตายทำร้ายร่างกายมาหลายครั้งแล้ว

เขาเคยมีปัญหากันแบบกระทบกระทั่งกันรุนแรงไหมครับ ก็ ไม่มีคือคือเวลาแฟนมาต่อว่าอะไรนี่เขาจะเดินหนีเข้าป่า ลุงนะ อืมแล้ว ชื่อเหมาอะเคยมีปัญหากับแฟนไหมครับ ยังไง ไม่มี มีแต่ มันก็คนเต็มมั่งไม่เต็มมั่งแล้วคนประสาททั้งไอ้มูแหละ
เบื้องต้นตำรวจสภบ้านเดือแจ้งข้อหาผู้ก่อเหตุทั้งสองฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน